ราชกิจจานุเบกษาประกาศเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ถ้าเกิดว่าตอนนี้เป็นสิบสามจังหวัดแล้ว

ข้มข้นกว่าเดิมพอสมควรฮะ

ราชกิจจาเอ้าหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอใช่

เมื่อวานนี้โฆษกสบคคุณหมอทวีสินวิศนุโยธิน

แดงเข้ม สิบสาม จังหวัดเดิมที สิบ จังหวัดครับ

ปริมณฑลก็คือปฐุมธานีนครปฐมนนทบุรี

สงขลาปัตตานีนราและก็ยะลา

จังหวัดก็คือพระนครศรีอยุธยา

อย่าเดินทางอย่าออกนอกเคหสถาน

เวลาประมาณเดิมสามทุ่มถึงตีสี่

ค่ะนั่นแปลว่าสิบจังหวัดเดิม

อุตส่าห์ว่าจะไปเที่ยวไม่ต้องไปเที่ยวไหนแล้ว
เริ่มนับกันใหม่เลยสิบสามจังหวัดฮะ
ร้านอาหารเป็นไงร้านอาหารเปิดสิพวกเรา
เปิดขายได้ขายได้ถึงเมื่อไหร่สองทุ่ม
ห้ามนั่งทานในร้านเหมือนเดิม
ห้างสรรพสินค้าทุกประเภทปิดหมดทุกแผนกฮะ

จัดเลยฮะ ก่อนหน้านี้เครื่องมือสื่อสารเปิดได้
คือเมื่อก่อนนี้อะไรนะมือถือ

ไม่ได้เหมือนกันธนาคารก็ปิดร้านมือถือก็ปิด

คือเปิดได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตกับร้านขายยา
รวมถึงบรรดาการฉีดวัคซีน
อันนี้ทำได้นอกนั้นหากค้อนพัง
ท่อแตกซ่วมตันหมดสิทธิ์ตันไปก่อน
อีกสิบสี่วันค่อยว่ากันนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยร้านสะดวกซื้อ

การห้ามรวมกลุ่มกันห้าคนขึ้นไปก็ยังเหมือนเดิม

ถ้าหากเป็นอำเภอเป็นตำบลอะไรอย่างนี้
อันนี้ต้องมาทำงานในสถานที่หน่วยงาน
ขณะเดียวกันขนส่งระบบสาธารณะ
รถเมย์รถปอสมมุติถ้าเดิมที

คราวนี้จะนั่งหรือยืนก็ได้ต้องเหลือแค่สามสิบคน
ครึ่งหนึ่งเดินทางได้เพียงครึ่งหนึ่งครับ
มีผลเมื่อไหร่ ยี่สิบ กรกฎาคมวันนี้วันนี้
เป็นต้นไปแล้วนับอีกสิบสี่วัน

หากยังเอาไม่อยู่อู่ฮั่นให้นึกอยู่ในใจ

ฮั่นพูดถึงอู่ฮั่น หนึ่งชั่วโมงคุณมาช้อปปิ้ง แล้วหนึ่งชั่วโมงนี้คุณต้องรีบกลับบ้านไปให้ทัน นี่นะฮะอาจจะมีโมเดลอู่ฮั่นมาใช้กับบ้านเรา ค่ะ อ่า ใช่

แล้วเสียชีวิตหกร้อยสามสิบศพ

ขึ้น ค่ะนั่นแปลว่ามันเอาไม่อยู่
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยอูฮันน่าจะมา